สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ราชรสมาเกยสามราศีดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบ
มีโอกาสรวยแบบฟ้าผ่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นดวงไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะว่า
ราศีที่ดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนั้นนะคะ
จะเป็นราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สาม
นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
ถ้าเราจะมองข้ามไปเลยนะคะมองข้ามช็อต
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกได้เลยนะคะว่า
ชาวราศรีมีนเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าลาบก้อนใหญ่กำลังรอชาวราศรีมีนอยู่ในช่วงปีหน้านะคะ
แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ค่ะ
ชาวราศรีมีนก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบนะคะ
แต่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบน้ำจิ้มค่ะ
พอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ
และถ้าจะให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศรีมีนค่ะ
หาโอกาสในการไปไหว้พระปางสมาธินะคะ

แล้วถ้าคุณค่ะมีโอกาสได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงใหญ่ใหญ่
ไปถวายหลวงพ่อสักครั้งหนึ่งนะคะ

ยิ่งเป็นการเสริมแรงทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ
ต่อมาราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามาแรงมากเลยนะคะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะ
ถ้าคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ
รับรองว่ามีโอกาสได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
แต่เพื่อความปังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนยากไร้
ด้อยโอกาสหรือว่าคนพิการนะคะ

จะส่งผลทำให้ชาวราศีธนูดวงชะตาดีขึ้นนะคะ

เพราะว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ
จะเป็นการหนุนดวงการเงินโดยตรงนั่นเองค่ะ
และราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินในช่วง
สุดท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เหตุเพราะดาวอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะคะ จะโยกย้ายนะคะเข้าสู่เรือนการเงิน ได้ตำแหน่งสำคัญอย่างราชาโชคค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษนะคะ

มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ
ถ้าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้นะคะ
ชาวราศีเมษหวังเกี่ยวกับเรื่องของ
ผลประโยชน์การลงทุนค่าคอมมิชชั่นส่วนแบ่งหรือว่าเรื่องใด
เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองค่ะรับรองว่าชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีลุ้นอย่างมากๆเลยนะคะ
ถ้ามีโอกาสค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษนะคะ

โดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการงดทานเนื้อสัตว์

เพราะว่าอานิสงส์ผลบุญนะคะจะ

ทำให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่นั่นเองค่ะ
หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านค่ะ

คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
เช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทย